กราบเรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
กับผมนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ขออนุญาตเรียนชี้แจงในบางประเด็นที่ท่านสมาชิกได้มีการอภิปราย
นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้ กรุณาให้ข้อคิดเห็น
ให้ข้อสังเกต ให้ข้อแนะนำนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ในการที่จะนำกลับไป
พิจารณาแล้วก็ดำเนินการนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็พูดกันในเรื่องของ
งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีสองประเด็นหลักๆกับประเด็นรายจ่าย
ประเด็นในเรื่องของรายได้
ส่วนที่แตกต่างกัน ส่วนส่วนที่แตกต่างกันระหว่าง รายจ่ายรายรายจ่ายกับรายได้นั้น
ก็เป็นแนวนโยบายการดำเนินนโยบายงบประมาณ
ซึ่งมีทั้งในรูปของขาดดุลเกินดุลสมดุลนะครับซึ่ง ในขณะนี้
ยังเป็นข้อเสนอในเรื่องของการทำงบประมาณแบบขาดดุลอยู่นะครับ
ซึ่งประเด็นที่ ท่านสมาชิกนั้นเป็นห่วงนั้น
ก็คงจะเป็นเรื่องของการทางด้านรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ทางด้านรายได้นั้นก็มีความเป็นห่วงว่า
เราจะจัดเก็บได้ตามที่ตั้งประมาณการไว้ในงบประมาณนั้นหรือไม่
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นก็ตั้งไว้เป้าหมายนั้นตั้งไว้ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทนะครับ
ถ้ามองกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้

ประมาณการรายได้ในหนังสืองบประมาณก็อยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่า
ในการมองในเรื่องของรายได้ต่อประมาณการงบประมาณนั้นก็เป็นมิติหนึ่ง
คือเทียบกับประมาณการที่เรากำหนดไว้ในหนังสืองบประมาณ
ส่วนอีกมิติหนึ่งก็ควรที่จะต้องพิจารณาไปพร้อมๆกัน
ก็คือในเรื่องของการจัดเก็บรายได้นั้นเนี่ย
ในมิติของเวลาในระหว่างปีนั้นมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ
ซึ่งถ้าหากเรามองในเรื่องของเทียบกับประมาณการในหนังสืองบประมาณแล้วก็
จริงเราก็มีการเก็บได้สูงกว่าเป้าหมายนะครับ
สูงกว่าประมาณการอยู่ สาม ปีด้วยกันคือปี ห้าเก้า ปี หกหนึ่ง แล้วก็ปี หกสอง นะครับ
ส่วนปีที่ไม่ได้เอ่ยถึงในนี้นั้นก็ต่ำกว่าประมาณการ
แต่ก็มีเหตุผลในเรื่องของการที่จัดเก็บต่ำกว่าประมาณการนะครับ
มิติที่สองคือในมิติของเวลานะครับ
ซึ่งในแต่ละปีนั้นปกติการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐนั้น
เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจนั้นขยายตัวนั้น
เรื่องของการจัดเก็บรายได้ก็จะได้ตามไปด้วย
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวลงนั้น
รายได้ก็ชะลอตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ยกเว้นว่าในกรณีที่เศรษฐกิจนั้นดี
แต่ว่ารายได้ไม่ได้ตามเป้าหรือไม่ได้เพิ่มขึ้นนั้น
ก็อาจจะมีเหตุผลในเรื่องของต่างนานานะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีถึงปัจจุบันนะครับ
ในช่วง ที่ การจัดเก็บรายได้ของเราลดลงนั้น
ก็จะมีช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
แต่ว่าแนวโน้มนั้นแม้ว่าจะเก็บได้ต่ำกว่า

แต่ว่าในแง่ของปีต่อปีนั้นก็เก็บได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ยกเว้น เอ่อ สอง สองปีที่ผม เอ่อ สองปี เอ่อ สี่ปีนะครับ
ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ หกสิบสี่ นะครับ
ซึ่งก็ขออนุญาตเรียนว่าก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย
ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้นก็มีเหตุมีเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้การจัดเก็บนั้นลดลงนะครับ
ซึ่งลดลงไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าก่อนหน้าปี ห้าเจ็ด นั้น
เรามีการลดอัตราภาษี เงินได้นิติบุคคลนะครับ
เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้สามารถเทียบเทียงกับ
ประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราได้นะครับ
ซึ่งอัตราภาษีเดิมนั้นก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
กรณีเงินได้ของนิติบุคคลนะครับ
ก็ได้มีการลดลงมาในปี ห้าห้า นั้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ปีห้าหกก็ลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็เทียบเคียงกับประเทศในกลุ่มอาเซียนเช่นสิงคโปร์นะครับ
ซึ่งผลของการลดตรงนี้ก็ไปทำให้การจัดเก็บรายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นที่ลดลงนั้นก็เนื่องมาจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
นั้นก็ทำให้มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามามากเป็นพิเศษในปี สองพันห้า
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นก็ลดลงไปบ้างนะครับ
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็ การจัดเก็บก็ลดลงนะครับ
ด้วยเหตุที่เราเผชิญในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ
เหตุที่ลดลงนั้นก็เนื่องจากในเรื่องของการที่เราจำเป็นจะต้องปิดประเทศ
เพื่อรับนักท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวนะครับ
ซึ่งในขณะนั้นก็คาดว่าน่าจะจบภายในหนึ่งปีนะครับ
แต่ว่าการแพร่ระบาดนั้นก็ยังมีความต่อเนื่องถึงปี สองพัน
แต่เหตุผลที่สำคัญก็คือว่าในช่วงปี สองพันห้า
นอกจากมาตรการในเรื่องของการ ออกพรกกู้เงิน
เพื่อมาแก้ปัญหาในเรื่องของโควิดสิบเก้านั้น
ก็ยังมีอีกมาตรการหนึ่งคือมาตรการในเรื่องของการลดภาษีนะครับ
การช่วยเหลือในเรื่องของภาคธุรกิจต่าง
การช่วยเหลือในของภาคประชาชนนะครับ
ตัวอย่างที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของการขยายเวลาการชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ
ซึ่งก็ทำมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเพิ่มยืดเวลาให้กับประชาชนผู้ที่มีหน้าที่ยื่นเสียภาษีนั้น
มีเวลาหายใจมากขึ้นหน่อยนะครับก็มีการผ่อนชำระด้วยนะครับ
เรื่องของการลดอัตราภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายจากร้อยละสามเป็นร้อยละหนึ่งจุดห้านะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งในเรื่องของภาษีเงินได้ หักหน้าที่จ่ายอิเล็กทรอนิกส์

หรือกรณีของการ ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มจากการนำเข้า
และยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับการนำเข้าและบริจาคยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ต่าง
เพื่อนำมาใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับ
เรื่องของมาตรการจูงใจให้ประชาชนทำประกันสุขภาพ
นั่นก็เป็นเรื่องของมาตรการภาษีเช่นเดียวกัน รวมทั้งใน
ของสร้างความเชื่อมั่นในตลาดทุนและส่งเสริมการออมระยะยาวก็เป็นมาตรการในการภาษีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในเรื่องของ
รายได้ของเรานั้นลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่
ซึ่งรายได้ที่ลดลงนั้นก็แน่นอนที่สุดว่าในการกำหนดในเรื่องของงบประมาณ
ส่วนที่ขาดดุลนั้นก็ต้องมีการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุล
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่า
จากการ รายงานในเรื่องของผลการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐนั้น
ข้อมูลล่าสุดนะครับ เจ็ด เดือนแรกนั้นของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตั้งแต่เดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น
รัฐบาลก็จัดเก็บรายได้สุทธินะครับ อันนี้ขออนุญาตเรียนว่าเป็นสุทธินะครับ
หักในเรื่องของการคืนภาษีแล้วก็เรื่องของจัดรายได้จัดสรรให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น
ก็จัดเก็บได้ หนึ่งจุดสองเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ
ซึ่งก็สูงกว่าประมาณการในงบประมาณนะครับ อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสี่ ล้านบาทนะครับ
หรือคิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็สูงกว่าปีที่แล้วนั้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุด เพราะฉะนั้นจากการฐานข้อมูล เจ็ด เดือนแรกนะครับ
ซึ่งเราก็รออีกว่าห้าเดือนที่เหลือนั้นผลการจัดเก็บจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าจากการคาดการณ์ของหน่วยจัดเก็บของกระทรวงการคลังนั้น
ก็คาดว่าสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น รายได้การจัดเก็บภาษีของเราก็น่าจะเป็นไปตามประมาณการงบประมาณนะครับ
อาจจะสูงกว่า ก็อาจจะไม่มากนักนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนั้น ก็มีการลดภาษีสรรพสามิตให้กับน้ำมันนะครับ
ซึ่งในรอบแรกก็สามบาทแล้วก็ลดเป็นห้าบาทในเป็นระยะเวลาสองเดือน
ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องคำนึงไปถึงในเรื่องของรายได้อีกทางหนึ่ง
เพื่อให้สามารถที่จะจัดเก็บรายได้ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในหนังสืองบประมาณนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็อาจจะมีประเด็นว่า
เนื่องจากเราอยู่ในภาวะ ที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของราคาอาหารราคาพลังงานทั่วโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้น
รวมทั้งวิกฤตในเรื่องของยูเครนรัสเซียนั้น
นักวิเคราะห์ทั้งหลายก็อาจจะมองว่าเราอาจจะต้องได้รับผลกระทบเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้โตอย่างที่เราคาดไว้
แต่อย่างไรก็ตามนั้นถ้าหากจะพิจารณาในเรื่องของ ดัชนีชี้วัดในหลายตัว
โดยเฉพาะในเรื่องของภาคการส่งออกนั้นเราก็ยังทำได้ดีอยู่ในขณะนี้
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็ขยายตัวได้ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราสี่เดือนแรกก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ยังถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเราก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
รายได้อีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือในเรื่องของการเปิดประเทศ
คือเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามานั้นก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
ซึ่งก็จะทำให้ในเรื่องของฐานภาษีของเรานั้นฐานรายได้ของเรานั้นเพิ่มขึ้น
รวมทั้งในเรื่องของการนำเข้าสินค้าต่างๆเพื่อมาใช้จ่ายในการลงทุน
ก็จะทำให้ฐานภาษีฐานรายได้ของเราเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ว่าก็น่าจะได้อยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทนะครับ
ตามที่ปรากฏในเอกสารงบประมาณนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็มีประเด็น ในเรื่องว่า
เรากันมีการขาดดุลเป็นเวลาต่อเนื่องเป็นเวลานานซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อ
ในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของการดำเนินนโยบายการคลัง
ซึ่งทั่วโลกนั้นก็มองในประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะสถานการณ์ในช่วงหลังโควิดนะครับ
อาเซียน หรือแม้กระทั่งในเอเปก วาระที่สำคัญที่พูดกันก็มีสองเรื่อง
ด้วยกันก็คือว่า เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วนั้นเนี่ย
การดำเนินนโยบายทางด้านการเงินการคลังโดยเฉพาะการคลังก็ต้องเข้าสู่ในเรื่องของโหมดปกติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องรักษาวินัยการเงินการคลังไว้ให้ได้
ก็จะใช้คำว่าความยั่งยืนทางการคลัง
ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐเองหรือในของภาคเอกชนเองนั้น
หรือการลงทุนเพื่อความยั่งยืน
ซึ่งก็จะมองสองมิติหลักด้วยกัน
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ลงทุนทางด้านเศรษฐกิจหรือโครงสร้างพื้นฐาน
แต่ว่าพื้นฐานที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมองในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
กับในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านสังคม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบจากในเรื่องของโควิด
นะครับ เพราะฉะนั้นมิตินี้เองก็ทำให้เราจะต้อง เอ่อ จะต้องมองในอนาคตในสองเรื่องนี้นะครับ
ขอเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าในบางประเด็นที่ได้มีการอภิปรายว่า
เรามีการเปิดช่องใน ในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เรื่องของสัดส่วนงบประมาณรายจ่ายงบกลางต่องบประมาณรายจ่ายประจำปี
อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการชำระคืนเงินตู้เงินกู้ของรัฐบาลต่องบประมาณรายจ่ายประจำปี
ซึ่งก็ได้มีการปรับลดจากเกณฑ์ที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลัง
ได้กำหนดไว้ได้มีประกาศไว้ซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ของการใช้งบกลางนี้ให้มากขึ้น
ก็เพื่อที่จะรับเงินโอนจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีเข้าสู่งบกลาง
เพื่อนำมาใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับ อีกข้อหนึ่งคือการ
ชำระคืนเงินต้นนั้น ก็มีประเด็นในเรื่องของการลดเพดานข้างบน
จาก สี่เปอร์เซ็นต์ ลงมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อเปิดช่องให้มีสภาพคล่อง
นะครับในเรื่องของการใช้เงินกู้นะครับ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ
เรื่องของการขยายกรอบจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ขออนุญาตเรียนว่าอันนี้ก็เพื่อเปิดพื้นที่ทางการคลัง
ในกรณีที่จำเป็นนั้นรัฐบาลก็จะมีรัฐบาลก็จะมีพื้น
มีมีขีดความสามารถในการที่จะ
กู้เงินเพิ่มได้นะครับในกรณีที่จำเป็นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนว่าในตัวเลขของหนี้สาธารณะในปัจจุบัน
ข้อมูลล่าสุดณเดือนมีนาคมนั้นก็อยู่ที่ หกสิบจุดห้าแปด นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี นะครับ
แต่ถ้าหากเรามองนะครับก็ขออนุญาตเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า
ถ้าหากเราเอาเรื่องโควิดออกไปเงินกู้โควิดออกไปนั้นตรงนี้
สัดส่วนหนี้สาธารณะของเราก็ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ประมาณประมาณช่วงนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าแนวนโยบายในการดำเนินเอ่อ
นโยบายการคลังในอนาคตนั้นเราต้องมองในเรื่องของความยั่งยืน
ทางการคลังนั้นเป็นหลักนะครับก็ขออนุญาตเรียนว่า เอ่อ
ในอีกส่วนหนึ่งนั้นก็ มีประเด็นในเรื่องของว่า
รายจ่ายในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มสูงขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายจ่ายทางด้านรายจ่ายประจำกับรายจ่ายลงทุน
แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่อยากจะขอกลับเรียนว่าเอ่อ
เรามีการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย
ค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าหากรวมโครงการใหญ่ๆนั้น
ก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โครงการ ซึ่งก็คิดเป็นมูลค่า สองจุดหก ล้านล้านบาทนะครับ
แต่ใน สองจุดหก ล้านล้านบาทนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ finance โดยงบประมาณประจำปี
แต่เป็นงบของ รัฐวิสาหกิจด้วยแล้วก็ในเรื่องของ
งบลงทุนของภาคเอกชนที่เราทำ พี พี พี นะครับ เพราะฉะนั้น ในงบประมาณก็เป็นการสนับสนุนในส่วนหนึ่ง
แต่ว่าเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผมพูดในเรื่องของการปรับในเรื่องเกณฑ์สองเกณฑ์ในเรื่องของ
งบกลางกับเรื่องของงบชำระหนี้เงินต้นนั้น ประกาศแรกนั้นก็มีการปรับเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ปรับกลับมาสู่เกณฑ์เดิมเพื่อรักษาวินัยการเงินการคลังตามนโยบายของคณะกรรมการไว้นะครับ
ก็ขออนุญาตกราบเรียนในเบื้องต้นประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ